เดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้ว ซึ่งสภาพอากาศในปีนี้เป็นใจค่ะ เพราะว่าช่วงสงกรานต์มีความร้อนมากกว่าฝนค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวคุณผู้ชม
แต่ก็ยังคงพบเจอฝนได้นะคะเล็กน้อยค่ะประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกกลางวันฟ้าหลัวค่ะกับมีอากาศร้อนจัด
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ จุดที่มีฝนระวังลมกระโชกแรงคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงทั้งสองฝั่งเหลือประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิสบายๆค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนกลางวันฟ้าหลัวกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
พื้นที่ใดมีฝนระวังลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยค่ะ
ถ้าคุณพร้อมเชื่อมเทพฯสุดท้ายนี้บริการที่นี้จะมีเทพฯสุดท้ายและไม่เมือง
มีเทพฯสุดท้ายและไม่มีเทพฯสุดท้ายและไม่มีเทพฯ